สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสภาพอากาศที่เดียวร้อนเดี๋ยวฝนในประเทศไทยของเราในช่วงนี้นะคะเกิดจากมรสุมฝนประจำฤดูและหย่อมความกดอากาศนอกประเทศค่ะทำให้ประเทศไทยของเราหนึ่งวันเหมือนมีสองฤดูค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องรู้ทันสภาพอากาศนะคะภาคเหนือยังคงมีฝนตกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเกษ
ป้องกันโรคฉี่หนูไม่ควรให้สัตว์เท้ากีบอยู่ในที่ชื้นแฉะ
ขณะที่ภาคกลางนะคะฝนเยอะเพราะฉะนั้น
เกษตรกรควรควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนระวังหนอนในพืชไร่และสวนผลไม้ค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกยังคงพบฝนในหลายพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรต้องจัดรางระบายน้ำนะคะระวังโรคพืชจากเชื้อรากันด้วย
ส่วนภาคใต้ค่ะฝนยังคงเยอะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะคุณผู้ชม
ฝนหนักระวังน้ำท่วมฉับพลันป้องกันโรคพืชจากเชื้อราและศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
คุณผู้ชมคะในลักษณะนี้นะคะในช่วงนี้ประเทศบราซิลได้กลับเข้าสู่ฤดูไฟป่าอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม
โดยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอาจจะจำกันได้บราซิลต้องเผชิญกับไฟป่าครั้งใหญ่ในป่าอเมซอนมาแล้วนะคะ
โดยคาดว่าในปีนี้ไฟป่าจะรุนแรงมากกว่าเดิมเพราะว่ามีสภาพอากาศที่แห้งค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ